เมื่อเน็ตไอดอลผู้ร่ำรวยยอดวิว เกิดอาการหวิวๆในหัวใจเพราะไร้คู่
รายการมาลัยเสียงรักจึงทนดูต่อไปไม่ได้
คุณมันแก้ว สาวไซส์มินิสุดน่ารักวัย ยี่สิบสี่ ปี
ดีเจเกมออนไลน์ชื่อดังขวัญใจหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่ในโลกโซเชียล
คุณเอ๊ะ หนุ่มขาวสูงหุ่นดีวัย ยี่สิบแปด ปี
วิศวกรสุดหล่อที่อ่อนโยนจนผู้หญิงต้องใจละลาย
คุณกั้ง นักร้องเสียงดีวัย ยี่สิบแปด ปี
ผู้ชายมีสไตล์ชอบ take care ที่ใครได้ฟังน้ำเสียงของเขาเป็นต้องเคลิ้มตาม

สวยยังไงก็เลยต้องมองเยอะๆสวยยังไงก็
เลยต้องมองเยอะ อืมไม่ขนาดนั้นค่ะ
จะมีรักจริงรออยู่ที่ดินแดนใด สักแห่งขนลุก
เพราะว่าร้องเพราะหรือว่าห้องน้ำ
แล้วเน็ตไอดอลของเราจะกด love ให้กับหนุ่มคนไหน
เที่ยงตรงเสาร์นี้รู้กันในรายการมาลัยเสียงรัก
ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง